ทุกวันนี้นะคนก็ออกรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่กันมาทุกวันนะครับ
แต่โจรมันก็จ้องขโมยกันทุกวัน
โจรขโมยแต่มันก็ไม่ทำการบ้าน

ขโมยเข้าไปเสร็จปุ๊บขับไปน้ำมันหมดไปเข้าปั๊ม

เอาไม้มางัดจนไม้หัก
เขาก็รู้หมดเธอมันไม่ใช่รถตัวเอง

ยังไงทำยังไงจะทำอะไรกันเนี่ยจะเติมน้ำมัน
ก็ถามว่าทำไมเติมไม่เป็นรถคุณไม่ใช่เหรอ อ๋อ นั่นสิ
ผมเพิ่งออกจากคุกมาผมยืมเพื่อนมาขับ

กล้องวงจรปิดนั่นแหละมันทำให้จับกลุ่มสองคน

นี่ฮะไปขโมยเข้ามาเปิดไม่เป็นคุณผู้ชม

อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะครับ
บันทึกภาพหัวขโมยสองคนนี่มานะฮะ

เขาโดนขโมยมาแต่สองคนนี้เข้าไปเติมน้ำมัน

เนื่องจากรถมันรุ่นใหม่เกินกว่าที่จะรู้จัก

นี่เอาท่อนไม้ไผ่นี่

ไม้ก็หักด้วยนะฮะบานปลายทีนี้
เจ้าของปั๊มเขาเอา

ทีนี้คนที่ได้คลิปนี้ไปโพสต์ต่อก็เป็นเจ้าของรถคันที่ถูกขโมยไป

เขาเป็นชาวอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
เขาบอกว่าใครที่อยู่แถวตลาดไทย

คลิปนั้นมันเป็นคลิปที่ตามไปเจอ

เขาไปโพสต์เอาไว้เขาบอกว่ารถเขาจอดไว้ที่ตลาดสี่มุมเมือง
มันหายไปรถของรุ่นพี่ของเพื่อนถูกขโมยไปตั้งแต่วันที่ห้าที่ผ่านมา
ตั้งแต่ช่วงสามทุ่มครึ่งมีขโมยเข้าไปขโมยรถของเขา

จอดในโรงรถในบ้านแถวตลาดไทยถูกคนร้ายเนี่ยขับออกไปคุณผู้ชม
จากนั้นมันมีคลิปออกมาเพื่อนของเขาเพื่อนของคุณธรรมรงศักดิ์
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของปั๊มเขาไปเจอเหตุการณ์นี้พอดี
มันมีผู้ชายสองคนขี่รถคันนี้มาตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นรถของเพื่อนตัวเอง
คิดว่าเป็นเจ้าของรถเอาไปเติมน้ำมันแต่เขาเปิดถังน้ำมันไม่ได้
ถามว่าทำไมเปิดไม่ได้อ๋อผมเพิ่งออกจากคุกมาครับพี่
ผมยืมรถเพื่อนมาพี่ช่วยเปิดให้หน่อยเขาก็ช่วยเปิดแล้วก็เติมให้ด้วยนะ
แล้วสองคนนี้ก็ขับรถออกไปมาทราบภายหลังจากเพื่อนว่า
รถคันนั้นมันเป็นรถของเพื่อนที่ถูกขโมยไปนี่ว่า
จะรู้ก็เลยเอาคลิปในกล้องวงจรปิดไปให้ดู
สุดท้ายมันเป็นรถคันเดียวกันกับที่ถูกขโมยไปนะฮะ
แล้วเห็นในภาพจะมีเยาวชนผู้ชายที่ซ้อนท้ายมา
เยาวชนชายคนนี้เนี่ยนั่งรถกลับมาที่พักคนงานตอนเช้า
ตำรวจเขาตามไปเจอพอดีรวบตัวได้
แล้วก็ไปถามว่าไปเอารถมาจากไหน
เขาบอกว่าคนที่ขับรถไปชื่อว่านายสมภพทิติรัตนาการ
หรือในเป้อายุสามสิบหกปีคือสองคนนี้ไปขโมยมา
ตามจับเยาวชนได้ก่อนแล้วก็ซัดทอดว่าคนขับที่ขโมยชื่อว่าสมภพ
ตอนนี้กำลังตามตัวสมภพอยู่นะครับเป็นชาวตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเตรียมออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนเด็กเยาวชนคนนั้นอายุสิบหกปีโดนข้อหารร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ตอนนี้ถูกส่งตัวไปสถานพินิษฐ์เป็นที่เรียบร้อย

เมื่อกี้ขอความ รู้จาก น้อง ช่างภาพ ที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมนี่แหละ สวย ไอ้เหี้ยเจอ กูอีก
เขาบอกไอ้รุ่นนี้มันต้องกดปุ่ม